วันนี้ยังมีเรื่องให้ติดตามโดยเฉพาะเรื่องของศิลปิน

แต่ตอนหลังเขาเปลี่ยนแนวมาเป็นศิลปะการวาดภาพ

เขาไม่ใช้ปลายผู้กันในการจรดผู้กันเขียนภาพของเขา
แต่เขาใช้ปลายมีด
อ้าวมันมีความแปลกตรงนี้แหละ

ไม่ พัง ภาพและ สวยงามแปลกตาด้วยนะครับ ไม่ พัง อ๋อ
เอาไปดูกันว่าใครเขายืนมุงใครทำอะไรอยู่นะฮะ
ก็เป็นคนที่เข้าไปมุงดูจำนวนมาก
เพราะว่าทึ่งในฝีมือการวาดภาพของคุณพี่
ทักษกรสมคิตจิตกรหนุ่มวัยสามสิบปี
เราก็ไปเรียกเขาคุณพี่เขาเป็นคุณน้อง

สวยจริงนะฮะเขาเป็นอดีตนักร้องอิสระปี สองพันห้าร้อย
ใช้ชื่อว่าเทวาท่าชนะ
ตอนนี้เขาโชว์ความพริ้วนะของการใช้ปลายมีด

ธรรมดาเราเห็นปลายผู้กันก็โอเคก็ธรรมดา

เขาก็วาดอยู่บริเวณสีสันถนนคนเดินลานเพลินเขารูปช้าง

ก็คนมุงดูกันเยอะเลยนะครับ
เพราะว่าประชาชนและนักศึกษาและคนที่เดินท่องเที่ยวเขาแปลกใจไง
บางคนแวะชมแล้วก็อุดหนุนซื้อภาพวาดด้วยราคาภาพละ หนึ่งร้อย บาท
พูดเลยว่ามุงจริงจังมาก มุงจริงจังแล้วงงไง
ตกลงอะไรใช้มีดหรือใช้ผู้กันวาดฮะ
คุณน้องทักษะออนทักษกรเขาเล่าให้ฟัง

หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จจากการเป็นนักร้อง
จึงหักเหชีวิตไปจับงานศิลปินศิลปะปลายมีด
ใช้เวลาในการวาดภาพภาพละประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ
เขาค่อยจิ้มไถไปอย่างนี้นะฮะ
แต่ละภาพที่ไหว้เกิดจากการจินตนาการและความชำนาญนะครับ
ส่วนใหญ่ภาพที่วาดเสร็จจะมีคนสั่งซื้อทันที
เนื่องจากราคาไม่แพงแล้วก็เป็นงานช่างฝีมือระดับอาชีพนะครับ
อกจากนี้ลูกค้ายังขอให้เซ็นชื่อกำกับด้วยว่าเป็นภาพวาด
ที่ไม่ใช่ภาพพิมพ์ไปเราต้องบอกภาพวาดด้วยมีด

โดยนายทักษกรบอกต่อว่าได้ฝึกศิลปะปลายมีดกับอาจารย์ชาวพม่าคนหนึ่ง

ตอนนี้วาดภาพปลายมีดมา สาม ปีแล้ว
แต่ละคืนสามารถวาดภาพได้ประมาณ สามสิบ ภาพ
หรือว่ามีรายได้คืนละเท่าไหร่ไทย สามพัน บาท

เขาวาดเร็วมากนะคะคือราคาไม่แพงแสดงว่าขายได้จำนวนมาก
วาดได้เร็วที่สำคัญดูแล้วเมื่อกี้จากการวาดเหมือนจะห้ามพลาดเลยนะ
เพราะเป็นมีดไงคุณไม่งั้นกระดาษก็ขาดถูกปะล่ะ

คือวิธีการสร้างลายจะขีดเส้นแต่ละเส้นคือมั่นใจเพราะแก้ไม่ได้
ธรรมดาเรามีคำที่ว่ากระบี่มือหนึ่งใช่ไหมนี่ดาบมือหนึ่ง

วันหลังต้องงี้วาดไปด้วยร้องเพลงที่เขาถนัดไปด้วย

ได้มีลีลาลองดูนะคะแนะนำกันไปนะคะ